ผมภูมิใจนี่แบบว่าไอ้ เกิดได้มาฮู้กับปานนี้แหละ

จับได้ อยากอยากจะคู่เขาจ้าโอ้เก่งจริงตบมือให้ โอ้เก่งเนาะ คุณแม่เก่งดีคุณแม่ความคุณ เออหักลูกหักหลานครับ ดำบอกว่าไงครับ
โอ้มากันไทย โอ้ย
กันเนาะ โอ้ยตามเหลือคน
คนคนผู้ชาย
แน่แน่แน่รถตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ไหม นี่แม่บักแตง
มือแตงโม

ก็ได้เอ อย่างน้ำเขานี่ มันหนีลูกละมันหนีลูก

มาทางกระดาษลูกเชื่อ มันที่มันไปตัวชื่อ
โอ้ยบ้านเฮาเกิดมา
ค่ะรับทราบ

ตอนนี้ต้องไปจนจึง
โปรดติดตามตอนต่อไป